เมื่อสักครู่เนี่ยมีเห็นรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ย

อิทธิพลของโนรูใช่ไหม ใช่
ระวังกันด้วยแล้วกันนะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ก็ตรวจสอบสภาพอากาศตั้งแต่เช้ากันเลยนะคะ
คือกรมอุตุนิยมวิทยามีการอัปเดตสถานการณ์
พายุโซนร้อนกำลังแรงโนรูฉบับที่สอง

โนรูเนี่ยเกาหลีใต้เขาเป็นคนตั้งนะ

ใช่ศูนย์กลางอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
ห่างออกไปจากทางตะวันออกของเกาะลูซอน
ประเทศฟิลิปปินส์ประมาณหกร้อยกิโลเมตรนะคะ
แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอน
ลงสู่ทะเลจีนใต้ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนนี้
แล้วก็อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นได้อีก

แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนกลางนะคะ
ในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายน
มีโอกาสเคลื่อนตัวมาทางภาคอีสานของไทย

พี่น้องภาคอีสานก็ต้องติดตามสถานการณ์

ส่งผลกระทบต่อภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือ

เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก
แล้วก็มีลมแรงด้วยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ
ส่วนการเตรียมรับมือพายุโนรูทางกรมชลประธานเขาทำไง
เมื่อวานนี้กรมชลประธานรายงานสถานการณ์
น้ำสี่เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาได้แก่อะไรบ้าง
เขื่อนภูมิพลเขื่อนศิริกิจเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดน
เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์พบว่าแบบนี้ค่ะ
มีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ที่ร้อยละหกสิบสามของความจุอ่างนะคะ
แปลว่าอะไรคะแปลว่ายังสามารถรับน้ำได้อีกถึงร้อยละสามสิบเจ็ด
หรือถ้าเกิดคิดเป็นจำนวนลูกบาทเมตรก็จะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
นี่คือปริมาณน้ำความจุของอ่างที่ยังสามารถที่จะรับมือได้นะคะ
ส่วนสถานการณ์รุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชม
ปัจจุบันเนี่ยมีการปล่อยน้ำท้ายเขื่อนนะอันนี้น้ำท้ายเขื่อนนะ
อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แล้วก็จะมีการเพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จนกว่าจะมีน้ำเหนือไหลมาเพิ่มเติมจึงจะมีการปรับปรับเรื่องของการระบายน้ำขั้นบันไดนะคะ
สูงสุดจะไปอยู่ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่จะลดการระบายน้ำเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างให้ได้มากที่สุด
พอน้ำเหนือมาปุ๊บใช่ไหมก็ต้องมีการปล่อยปล่อยน้ำจากเขื่อนใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอ่อทนแล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนะ ใช่ค่ะ